มีผู้หญิงคนนึงไม่พอใจค่ะเธอบอกว่าอยู่ดีมีตำรวจสองนายมาค้นบ้านเธอโดยที่ไม่มีหมายค้นนะคะ
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายสามีของเธอด้วยเธอก็เลยตัดสินใจไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
ถ่ายคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าเข้าไปในบ้านหนูโดยที่หนูยังไม่มาคุณเข้าไปได้ยังไงคะ หนูยังเป็นเจ้าของบ้านถึงหนูจะไม่มีรั้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปค้นบ้านหนู ถือว่าแต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปค้นบ้านหนูจังซี่ เพราะว่าหนูเป็นเจ้าของบ้านแล้วผู้เจ้าเข้าไปโดยที่ว่ามีหมายค้น

นี่ค่ะผู้หญิงท่านนี้ไม่พอใจตำรวจสภ.ห้วยหลวงสองนายค่ะ

เธอบอกตำรวจไม่มีหมายค้นแล้วไปทำร้ายสามีเธอ
ทีมข่าวก็เลยไปถามทางตำรวจค่ะ
สพห้วยหลวงไปถามว่ามันยังไงกันเนี่ย

ร้อยตำรวจโทประภาษแรงน้อยรองสารวัตรป้องกันและปราบราม
สพห้วยหลวงคือตำรวจที่อยู่ในคลิปเลยนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปคือนางสาวสวัญญาไม่พอใจ
ที่เจ้าของบ้านแจ้งให้ตำรวจมาที่บ้าน
ซึ่งจริงแล้วบ้านหลังนั้นถูกขายให้นางธัญญารัฐโอนกรรมสิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ธัญญารัฐไปตรวจสอบในบ้านมันมีสิ่งผิดกฎหมาย
และชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าบ้านหลังนี้มีการไปมั่วสุมกัน
ก็เลยจะเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เข้าไปในบ้าน
และไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายสามีของผู้หญิงคนที่กล่าวหาตำรวจ
เพราะเขาไปตรวจสอบครั้งแรกแล้วว่ามันมีของสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในนั้นเขากลัว กลัวว่า ตำรวจจะมานั่น มาจับมาอะไรก็เลยต้องต้องต้องให้มาทำความสะอาด ครับ
บวกกับที่มีชาวบ้านแจ้งพี่ไปว่าอะไรครับ
บ้านหลังนั้นมีการมั่วสุมกันครับ แล้วก็เลยไปว่ากล่าวตักเตือน
แล้ววันนั้นในคลิปไลฟ์สดพี่ได้เข้าไปที่บ้านเขาไหม

ไม่ได้ตบไม่ได้อะไร ไม่ได้ทำร้าย
เห็นว่าพี่ถูกถูกท้าต่อยด้วยใช่ไหม

นางธัญญารัฐเจ้าของบ้านที่ซื้อบ้านต่อจากนางสาวสุวรรณยา
ก็บอกว่าบ้านหลังนี้โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว

นางสาวสุวัญญาแค่ขออยู่ต่อชั่วคราว

ก็เลยเห็นใจให้อยู่ต่ออีกเดือนนึง

นางสาวสุกัญญาไม่ยอมออกจากบ้าน

แต่กลายเป็นว่านางสาวสุวัญญาไม่พอใจถ่ายคลิป
แล้วก็มีการไลฟ์ในเฟซบุ๊กแล้วก็โพสต์โซเชียลด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราพร้อมด้วยตำรวจสพห้วยหลวง
ก็เลยกลับไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง ครับ
พอนางสาวสุวัญญาเห็นตำรวจ เดินเข้าไปหา
และยกมือไหว้ขอโทษค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ไล่ไหว้แทนขอโทษแทน
นี่ค่ะแล้วก็บอกทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็เลยไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะ

เพราะตอนนี้มีกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
อาจจะทำให้ถูกดำเนินคดีได้นะ
เธอก็เลยบอกว่าวันที่เกิดเหตุตกใจ
เห็นตำรวจมาก็เลยถ่ายเอาไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานเฉย
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว

นี่ไงนี่ค่ะตำรวจบอกพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแหละ

คือสรุปเจ้าของบ้านเก่าที่ยังไม่ได้ย้ายออก
เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง